มีคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาด้วยนะครับคุณอภิชาติบอกว่าออกจากอุบลราชธานีเนี่ยสิบเอ็ดโมงเช้าวันนี้
ตอนนี้ผ่านมาแล้วเก้าชั่วโมงอยู่สระบุรีเขาบอกเร็วกว่าปีที่แล้วอันนี้เร็วกว่าแล้วนะ
ก็ค่อยฮะ ค่อยขับนะคะระมัดระวังกันด้วย
คุณผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลบบุรีกันหน่อยค่ะ
มีหนุ่มวัยสามสิบสามปีคนนึงก็ไปงานบุญเนาะสงกรานไปทำบุญส่งน้ำพระ
ทีนี้เพราะเอิ้นไปเจออดีตเพื่อนรักที่เรียนปฐมมาด้วยกันเคยกินเที่ยวเล่นด้วยกัน
สนิทกันมากแต่ช่วงหลังเนี่ยมีเรื่องบาดหมางคล่องใจกัน
ไปเจอกันที่วัดเลยนัดออกมาเคลียร์ใจกันหน้าวัด
แต่ว่ามันเคลียร์ไม่ลงตัวค่ะกลายเป็นเรื่องชกต่อยกันต่างคนต่างมีพวกมาด้วย
สุดท้ายโดนอดีตเพื่อนรักเนี่ยใช้ลูกซองกดหัวจ่อยิงตายหน้าวัดเลย
ตำรวจภูทรม่วงค่อมจังหวัดลบบุรีก็ควบคุมตัวอดีตเพื่อนรักคนนี้ไว้แล้วนะคะ
ชื่อว่านายนบพลสนอหรือว่ากุ้งอายุสามสิบสามปี
ค่ะเป็นคนก่อเหตุยิงนายสารวุฒิลาวงวัยสามสิบสามปีเหมือนกัน
ก็นำตัวมาชี้จุดเกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพ
บริเวณถนนทางเข้าวัดอำภาวันวนารามในตำบลม่วงค่อม
จุดนี้เป็นจุดที่นายสารวุฒิกับนายนบพลเนี่ย
กอดคอกันออกมาเคลียร์ปัญหาส่วนตัวกัน
แต่สุดท้ายนายกุ้งเนี่ยนะคะกดศีรษะนายสารวุฒิลงกับพื้น
แล้วก็จ่อยิงระยะประชิดจนเสียชีวิตทันที
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้บ่ายสามโมงค่ะ

โดยการนำตัวผู้ต้องหามาชี้จุดเกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะก็ให้ในกุ้งชี้จุดอยู่ในรถ
เพราะกลัวว่าถ้าเอาลงมาอาจจะถูกรุมประชาธรรมได้
เพราะญาติญาติแล้วก็ชาวบ้านที่มารอดูหน้าผู้ต้องหา
ตะโกนด่าทอแล้วก็สาบแช่งด้วยความโกรธแค้นค่ะ

ก็คือเมื่อวานนี้ประมาณสักสามโมง
ตำรวจภูทรม่วงค่อมเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกยิงที่ศีรษะ
ไปถึงที่เกิดเหตุก็พบศพนายสารวุฒิเนี่ยค่ะ
ถูกยิงเข้าที่หัวนะคะนอนหงายเสียชีวิตอยู่
บริเวณปลายเท้าพบกระสุนปืนลูกซองเบอร์๑๒

ซึ่งตำรวจบอกว่าสภาพเนี่ยค่อนข้างน่าสยดสยอง
เพราะว่าเป็นปืนลูกซองแล้วจ่อยิง

ทีนี้สอบสวนดูก็รู้มาว่าก่อนเกิดเหตุ
นายสารวุฒิผู้ตายเนี่ยมาเที่ยวงานวันสงกราน
ที่เขามีการจัดงานบุญส่งน้ำพระกัน

อดีตเพื่อนรักที่เคยเรียนหนังสือห้องเดียวกันมาตั้งแต่ประถม
แต่ว่าระยะหลังเนี่ยมีปัญหาขัดใจกัน
เขาบอกว่ากินด้วยกันเรียนด้วยกันเที่ยวมาด้วยกันสนิทกันมาก
แต่พอมีเรื่องบาดหมางกันปุ๊บก็คำเหม็นกันมาตลอดเลยค่ะ
แล้ววันนั้นเนี่ยบังเอิญเจอกันพอดี
ก็เลยนัดกันออกมาเคลียร์ปัญหาหน้าวัด
อดคอคุยกันนะตอนแรกอะกอดคอคุยกันออกมาเคลียร์กันหน้าวัดเลย
ก็ไม่ได้ระแวงว่าเพื่อนจะเอาปืนกดหัวจ่อยิงแบบนั้น
แต่กลายเป็นว่าเพื่อนรักเนี่ยสะบัดตัวหลุดจากการกอดคอนั้น
เอามือกดหัวชักปืนลูกซองสั้นที่เหน็บเอวเอาไว้ที่เอวแล้วจ่อยิงทันที

เท่านั้นไม่พอโทรเรียกเพื่อนบอกให้ขี่มอเตอร์ไซค์มาพาหนี
พอเกิดเหตุเสร็จเจ้าหน้าที่ตามตัวไม่นานหรอกค่ะจับมาได้
เรื่องต้นยอมรับสารภาพนะคะว่าเป็นคนยิงจริงก็เล่าว่าก็บังเอิญมาเจอกันนั่นแหละ
กินเหล้าอยู่กับเพื่อนแต่ผู้ตายเดินเข้ามาหาเรื่องก่อน
เลยกลับเข้าไปบ้านไปเอาปืนแล้วย้อนมานัดมาเคลียร์ปัญหากัน
ถามว่าปมเหตุที่ทะเลาะกันคืออะไรเขาบอกว่ามันมาจากปัญหาส่วนตัวที่มันสะสมมานานแล้วค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนายสารวุฒิผู้ตายก็เคยมีเรื่องกับหลานชายเขาด้วย
ก็เลยแค้นกันเรื่อยมา ทีนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
เขาเดินเที่ยวงานบุญในวัดกับลูกชายอยู่อยู่ได้ยินเสียงดังปั้งขึ้นมานัดหนึ่งเสียงปืน
พอหันไปโอ้โห ร่างของผู้ตายเนี่ยซุดลงกับพื้น
ตอนนั้นตกใจมากเพราะผู้ตายเป็นเพื่อนรุ่นพี่ของลูกชายด้วยค่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะถูกยิงเสียชีวิตโหดเยี่ยมแบบนี้
เท่าที่รู้จักผู้ตายมาเนี่ยเป็นคนดีนะก็ไม่เคยเห็นมีเรื่องกับใคร
ส่วนผู้ต้องหาไม่รู้จักเลยค่ะรู้แค่ว่าเคยเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ประถมเท่านั้นเอง
แต่ปัญหาที่มีเรื่องขัดใจบาดม้างกันเนี่ยอันนี้เธอบอกว่าเธอไม่รู้
ได้ยินเสียงเพราะว่าป้ายืนอยู่กลางวัดยืนอยู่กลางวัดไง
แต่นี่ลูกชายลูกชายบอกว่าแม่แม่เขาตีกันก็เลยมองพอมองเห็นเห็นแต่เสื้อแดงอะ
มันซุดลงพอเดินมาเห็นแบบไม่รู้จะทำยังไงอะ
ก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ของลูกอะเห็นแต่เด็กมันพูดกันว่า ไอ้
คนที่ยิงอะไปเบิ้ลเบิ้ลรถเบิ้ลรถใส่แล้วก็ถือปืน
เห็นแต่เพื่อนเพื่อนเขาพูดอย่างนั้นป้าแบบตกใจไหมที่แบบโอ้โหสั่น
ป้าก็สั่นเดินออกมาก็เห็นเขานอนแบบไม่เคยไม่เคยเห็นอย่างนี้แบบ
แถวนี้มันไม่เคยเป็นอย่างนี้ไงแถวนี้มันไม่เคยเป็นอย่างนี้แล้ว
ตอนนี้แบบว่ามาเป็นอย่างนี้แล้วสั่นเดินแทบไม่ไหวอะ
นายวิรพงศ์ผาพายวัยยี่สิบสามปีเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ตาย
ก็ยืนยันอีกเสียงนะคะว่าเท่าที่รู้จักกันมาผู้ตายเป็นคนดีนะ
สนุกสนานรักเพื่อนฝูงเป็นคนเฮฮา
เมื่อวานก่อนเกิดเหตุเขาก็อยู่ในวัดเหมือนกันไปงานเหมือนกันค่ะ
แต่มารู้ทีหลังว่ารุ่นพี่ของตัวเองเนี่ยถูกยิงตายหน้าวัดแล้ว
แล้วยิ่งมารู้ว่าเป็นรุ่นพี่ที่รู้จักกันเนี่ยก็รู้สึกเสียใจ
แล้วก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะต้องมาจบชีวิตแบบนี้
อันนี้ก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันแต่มีปัญหากันนานแล้ว มีปัญหากันนานแล้ว ครับ เห็นบอกว่าตอนสมัยเป็นเด็กๆเรียนมาด้วยกันโตมาด้วยกัน ใช่
ใช่ครับห้องเดียวกัน
ครับ อันนี้ผมก็

เรื่องเรื่องส่วนตัวเขาผมก็ไม่เคยถาม
มันอยู่ในวัดครับได้ยินเสียงปืนก็วิ่งออกมากัน
ได้ยินเสียงปืนผมก็เลยวิ่งกรูออกมาดูพี่ผมก็ สลบ ล้มลงแล้ว ครับ

แล้วเราวิ่งเข้าไปดูเข้าไปช่วยไหมคะ ช่วย
ไม่ได้ช่วยพี่ช่วยไม่ทันแล้วไปแล้วพี่เสียใจพี่ทำอะไรไม่ถูกครับ
ไม่น่าครับพี่บ้านเดียวกัน
ส่วนเรื่องงานศพนะคะก็จัดอยู่ที่วัดเขากำพร้าในตำบลเขาแหลมค่ะ
ญาติญาติก็ช่วยกันจัดเตรียมระหว่างรอรับร่างผู้ตายที่ถูกส่งไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ชาวบ้านก็มาช่วยงานจำนวนมากนะคะ
และครอบครัวก็ยังอยู่ในอาการโศกเศร้าอะค่ะยังทำใจไม่ได้ไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ใด
บอกสั้นว่าเสียใจจนไม่รู้จะพูดเป็นคำอะไรออกมา
ทีนี้ตรวจสอบประวัติผู้ต้องหาในกุ้งเนี่ยค่ะมีประวัติเคยถูกจับมาหลายคดีแล้วนะคะ
ทั้งเรื่องอาวุธปืนเรื่องยาเสพติดเพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำมาได้แค่สองปีก็มาก่อเหตุฆ่าคนตายนี่แหละค่ะ
โอ้โห มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะมีเรื่องกันบาดหมางกันแล้วก็ทำแบบนี้เนี่ยฝ่ายหนึ่งก็ต้องตายฝ่ายหนึ่งก็ต้องติดคุก